มาเด้อสูเด้อได้เวลามวนแล้วก็คุณยายนะคุณยายมาแล้ว มาเด้อเฮ็ดเอาข้าวอีหยังโอ้ยมื้อนี้พาคุณผู้ชมไปหาความอีหยังอยู่ที่จังห

ตัวเล็กเล็กเล็กมากเล็กเล็กเล็กเล็กไปเล็กไปเท่านี้เล็กไป
เด็กประมาณไม่เกินขวบนึงประมาณแปดเก้าเดือนกำลังคลานได้
น้องเขามีความสามารถนะเด็กๆรุ่นเนี้ยคุณพ่อคุณแม่บอกว่าต้องเอาไปแข่งคลานกันเลยทีเดียว

ค่ะ สูสีสูสี เอาไปลูกไป อีกนิด
เดียว คุณพ่อคุณแม่ก็เรียกหน่อยสิล่ะ เออ โอ้ยดูสิล่ะ

คลานไปร้องไห้ไปก็มีเออแต่ก็เป็นภาพความทรงจำน่ารักน่ารักเนาะของเด็ก
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็น่ารักนะเอามาแข่งคลานกัน
ที่เขาบอกว่าเป็นโครงการส่งเสริมคนโคราชสุขภาพดีในหลักสามอสักอย่างนี่แหละ
เขาแข่งขันกันที่ห้างฮอกกี้เมกะสโตร์อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
ยกนิ้วให้เลยฮะวันนี้โอ้จัดการแข่งขันน่ารักจ
เป็นภาพความทรงจำน่ารักมากเลย
ฮะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะต้องคลานให้ดูอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็เป็นเคล็ดลับของคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนก็ว่ากันไปเนาะ
ยังอยู่ที่นครราชสีมาเมืองโคราชค่ะ
ไปจากจังหวัดนี้ไม่ได้เลย
กีฬาสีของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เขาให้น้องๆนี่สักปหนึ่งปสองอุ้ยไม่ถึงหรอกอนุบาลปหนึ่งปสองน่ะวิ่งผลัด
วิ่งยังไงกลับไปที่เดิมดู
ค่ะ เออนั่นแหละส่งหมาย อ้าว มันผิดทาง

นะนะเขารับไม้มารับไม้มาอย่างนี้สีส้มรับปุ๊บ วิ่งกลับทางเดิม
มันจะถึงเส้นชัยเมื่อไหร่ให้คุณยายถามหน่อย
พรุ่งนี้จะถึงไหมเอาก็เป็นความปวดหัวของคุณครู
แต่ก็เป็นความน่ารักของเด็กแต่ว่าไปแล้วนะ
น้องเสื้อส้มคนนี้ที่วิ่งไม้สุดท้ายเนี่ยเนี่ยจริงๆเขาเป็นนักฟุตซอล
เขาเป็นนักกีฬาฟุตซอลเขามาแข่งวิ่งผลัดแทนเพื่อน
เพื่อนไม่สบายก็เลยมาแข่งเออก็เป็นความความน่ารักของเด็กๆเขาเนาะ
เป็นกีฬาสีไง ก็เลยก็จะต้องเอาเด็กๆมาร่วมแข่งขันนะเนาะ
เด็กเขาก็ทำเต็มที่จะไปว่าเขานะ
คุณครูนะก็ทำเต็มที่เช่นเดียวกัน แต่ก็เข้าเส้นชัยเนาะสรุปได้คนชนะเนาะการแข่ง
ขันครั้งนี้นั้นจะว่าไปคุณยายเห็นอยู่นะ
มีเด็กเสื้อชมพูวิ่งสวนมาอีกท่าทางจะงงไปหมด
จริงแล้วคุณยายเนี่ยก็ออกกำลังกายเก่งเหมือนกันนะ

คุณยายก็เลยอยากจะฝึกซ้อมวิ่งผลัด
มันผิดตรงไหนเหรอวิ่งผลัดอะ
ฮะ ตะหลิวกระทะ

เดี๋ยวคุณยายจะทำให้ดูว่าวิ่งผลัดมันเป็นยังไง

ง
วิ่งไป วิ่งไป ผัดไป

มันติด